ช่วยกันตามหาหน่อยค่ะคุณผู้ชมกระบะคันนี้
คือเขาจอดอยู่ริมถนนใช่ไหมแล้วจู่เขาหักขวาออกมา
แล้วพอรถเก๋งมารถเก๋งก็เสียหลักสิคะ
รถเก๋งเนี่ยพุ่งไปชนต้นไม้กระบะไม่ได้จอดรอหนีไปเลยค่ะ

หนีแบบหนีค่ะหนีแบบตะโกนเนี่ยแบบนี้
คุณอยู่ไปจิ้มตูดเขาอะ ใช่ค่ะ
ทำให้เก่งเขาหูเสียหลักเลย
นี่ดูทรงเหมือนกับจะยูเทิร์นตรงกลางถนนเลยไหม

แล้วพอไปชนเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยจังหวะที่จอดนึกว่าจะเปิดประตูลงมานะ

ถอยหลังเสร็จแล้วปุ๊บพุ่งไปเลยค่ะ

ใช่ ไม่สนใจรถเก่งนี่เลย ครับ
คือรถเก๋งเนี่ยหน้ายับไปจอดอยู่กับต้นไม้แบบนี้ค่ะ

เดาเลยคนในพื้นที่แน่เลย

คือนอกจากถนนใหญ่แล้วเข้าตรอกซอกซอย

ใช่แล้วก็แซงคันอื่นไปเรื่อยเลยนะคะ
ก็เลยคิดว่าเขาก็น่าจะเชี่ยวชาญในพื้นที่
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาค่ะ
อยู่ตรงซอยสายไหม สามสิบสามทับหนึ่งนะคะ
แล้วรถผู้เสียหายก็คือฝั่งรถเก๋งที่ต้องหักไปชนต้นไม้

ส่งให้ทางเพจสายไหมต้องรอดช่วยเหลือ
เพราะอะไรอะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูสภาพด้านหน้ารถเก๋งนะ
นี่เฟรมซ้ายเห็นไหมอันนี้ด้านข้างก่อน
ด้านข้างนี่คือโดนกระบะนะมาพุ่งกระแทก
แล้วเดี๋ยวดูด้านหน้าที่ไปพุ่งชนกับต้นไม้สภาพข้างหน้ารถเก่งนี่ยู่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งเขาก็เลยส่งคลิปนี้ให้ทางเพจสายไหมต้องรอด
แหมเสียดาย มองทะเบียนไม่ชัด
กล้องวงจรปิดนี้ตอนนี้ก็เลยยังตามหากระบะคันที่ขับหนีไม่ได้
เดี๋ยวให้ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อนนะคะว่ามีกล้องจุดไหนไหม
ที่เห็นทะเบียนกระบะสี่ประตูคันนี้แบบชัด
จะได้ให้มารับผิดชอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ